คุณผู้ชมค่ะงานเดียวกันค่ะเจอว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงค่ะอนันดาค่ะ
เคลียร์ประเด็นดราม่านิดนึงนะคะก่อนหน้านี้เขาเปิดตัวหนังทิศน้อยไปใช่ไหม
นะคะแล้วพี่เท่งเนี่ยเขาเป็นแบบภูมิกับนะคะเป็นผู้จัดด้วย
เขาก็แซวกันคุณผู้ชมเป็นการแซวแบบหน้าเวทีนะบอกว่า
เอาจริงหนังเรื่องนี้ค่าตัวแม่อ้ำที่เล่นด้วยเนี่ยโอ้โหค่าตัวเยอะมากนะคะ
ค่าตัวแม่อ้ำเนี่ยสร้างหนังได้เรื่องหนึ่งส่วนค่าตัวอนันดาไปซื้อคอนโดได้อันที่หนึ่งเลย
คอนโดพร้อมรถได้เลยค่ะคือพูดไปแบบนี้ปรากฏว่าเกิดดราม่า
ชาวเน็ตไปบอกว่าหูค่าตัวแพงขนาดนี้เห็นใจคนทำงานเบื้องหลังบ้างหรือเปล่า
ถามอนันดานางบอกว่าจริงๆพี่มันเป็นแบบโจ๊กเท่านั้นแหละคุยแซวกันเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นันดาเนี่ยทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเข้าใจหมดนะนันดาบอกว่า
พี่ถ้าผมค่าตัวแพงขนาดนั้นผมเล่นหนังมาสามสิบเรื่องคอนโดผมทั่วประเทศไทยทั่วโลกไปแล้วค่ะ
ที่สำคัญอนันดาบอกว่าจริงแล้วผมทำงานคนเบื้องหลังรู้ซึ้งเหมือนกันนะว่ามันได้เงินน้อย
มันได้เงินน้อยจริงอยากให้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขแบบให้เป็นระบบระเบียบไปเลยแบบนี้ดีกว่า
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ หมายถึงเป็นโมเดลคอนโดกับโมเดลรถนะ ไม่ ไม่ใช่ใช่ มันไม่ มันไม่ได้กันอย่างนั้นหรอก ไม่ มันเป็น โจ๊กมันเป็นเขาพูดให้มันโอเวอร์แหละ คือไอเดียของมันก็คือ แต่เขาไม่น่า ไม่น่าใช่ คนก็เลยกลาย โอเวอร์ อะไร ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ก็ดีสิครับ ผมเล่นหนังมา สามสิบสี่สิบ เรื่อง ผมคงมีคอนโดอยู่ทั่วทั่วกรุงเทพแล้วล่ะแต่ความไม่แฟร์ของค่าตอบแทนในวงการนี้ มันมีหลายเลเวล คือถ้าสมมติว่าเราจะมามองกันแบบ พื้นๆแบบฉาบฉวยอย่างนี้
แค่มาดูเป็นข่าวดราม่าเฉยเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์หรอก
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ มันเป็นนโยบายมากกว่า